ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก สิบแปด กันยายน
เช้าเมื่อวานไปเจอศพนะคะมีผู้เสียชีวิตอยู่กลางสวนเลยอะค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงกลางหน้าผากเลยจนเสียชีวิตอยู่กลางสวน
สุดท้ายเนี่ยจับตัวคนร้ายได้นะคะคือแกะรอยจากรอยรถจักรยานยนต์จากศพไปอะค่ะ
รู้ว่าใครก่อเหตุจับตัวได้แล้วนะคะคนร้ายที่ยิงนายธนงศักดิ์
วินากรอายุยี่สิบแปดปีกลางสวนยางพาราค่ะที่จังหวัดเลยนะคะ
คือจับตัวได้แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือวันนี้ญาติได้รับศพของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
คุณแม่บอกว่าไม่ได้เห็นหน้าลูกชายมาครึ่งปีแล้ว
เพราะว่าแม่เองไปขายลอตเตอรี่ที่ภูเก็ต
ไม่คิดว่าการที่ได้มาเห็นลูกอีกทีคือเห็นหน้าลูกในสภาพที่เป็นศพ
แม่นี่ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปกับพื้น
แล้วแม่ก็พูดตลอดเลยว่าทำไมลูกถึงจากแม่ไปกระทันหันแบบนี้

คุณแม่คือร้องไห้จนฟุบลงไปกับพื้นจริง
ญาติต้องช่วยกันพยุงออกไปนะคะ
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิต

แม่ปัญญาวินากรอายุห้าสิบสาม ก็ร้องไห้คือร้องไห้ตลอดเวลา
ร้องไห้จนฟุบไปกับพื้นญาติญาติประคองก็ยังร้องไห้ต่อ
ไปนั่งตรงไหนก็นั่งร้องไห้ตรงนั้น แล้วมีจังหวะหนึ่งนะคะ
หลังจากที่บรรจุศพในโรงเย็นเรียบร้อยอะค่ะก่อนจะปิดฝาโลง
นี่นะฮะ อ่า ญาติญาติก็มาขอดูหน้า
ก็มาขอดูหน้าลูกอีกครั้งแม่บอกขอดูหน่อยอยากเห็นหน้าลูกจริงแล้ว
แล้วสิ่งที่แม่ได้เห็นคือร่างไร้วิญญาณของลูก

อื้อหือ
คุณผู้ชมคะคือแม่ทำใจไม่ได้จริง

ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะภาพ
นั่งตรงไหนก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
คือทุกคนต้องประคองแล้วก็พาแม่ออกไปก่อน

กลัวว่าจะเป็นลมล้มพับไป
นักข่าวของเราก็ได้คุยกับแม่ค่ะ

เพราะนี่คือลูกชายคนเดียวนะคะ

ล่าสุดที่เจอกันคือหกเดือนก่อนนะคะ
กับแม่ไปขายลอตเตอรี่ที่ภูเก็ต

คือกลับมาบ้านในก่อนเกิดเหตุวันเดียว
ตอนกลับมาบ้านลูกอยู่สวนยางพารา

ทำกับข้าวรอลูก
รอลูกกลับมาจากสวนยางพารา
มีทั้งปูนึ่งมีทั้งลาบหมู

แล้วก็มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา

โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด

ให้พ่อเอากับข้าวไปให้ลูกถึงสวนยางอะค่ะ
พอรุ่งเช้าก็คือเช้าเมื่อวานสิบเก้ากันยายน
ลุงโทรมาบอกว่าลูกแม่โดนยิงตายนะ

คือก่อนหน้านี้ค่ะลูกชายเคยโทรไปบอกว่า
มีคนขู่ฆ่าด้วยนะคะ
ก็เล่าให้พ่อฟังเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่สุดท้ายเนี่ยมีคนมาฆ่าจริง

กับไอ้แต๊กมันว่าอย่างนี้

มันไปรบกวนเขาทำไมมันไม่ได้ไปทำอะไร

ลูกก็ขายขี้ยางไปส่งเขา

กลางดึกสิบแปดกันยายนนะครับ
ทำใจไม่ได้จริงนะ
กลางดึกสิบแปดกันยายนช่วงเกิดเหตุ

ว่าจนหกโมงเช้าสิบเก้ากันยายนนะครับ ถึงมีคนไปเจอศพนายธนงศักดิ์นะฮะ
เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนรองเท้าบูธเสียชีวิตอยู่กลางถนนในสวนยางพารา
สภาพศพคือถูกยิงเข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัด ลักษณะแบบนี้นะครับ
ผู้ที่ไปพบศพคือลุงของผู้ตายนะชื่อนายจิตชัยสิทธิ์
คือลุงจิตเนี่ยบอกว่าตอนขี่จักรยานยนต์ไปกับภรรยาจะไปกรีดยาง
ไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถกระบะของผู้ตายจอดติดเครื่องอยู่
ประตูฝั่งคนขับเปิดอยู่ แต่ไม่เห็นธนงศักดิ์ ก็เดินเข้าไปดู
ปรากฏว่าเอ้าเจอศพหลานชายอยู่ห่างจากท้ายรถประมาณห้าเมตร
สภาพศพคือตัวแข็งแล้วก็เลยขี่ออกมาในจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็โทรไปบอกแม่ของผู้ตายแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ล่าสุดนะครับตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายวิทยาผาลีหรือว่านายแต๊กนี่ฮะในแต๊กอายุสามสิบหกปี
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะ นะอยู่สวนยางพาราใกล้ๆกับผู้ตายนี่แหละ
ตำรวจเนี่ยแกะรอยจากรอยรถจักรยานยนต์ในที่เกิดเหตุนะครับ
มีรอยรถจักรยานยนต์ของในแต๊ก ขี่จากจุดเกิดเหตุไปกระท่อมในสวนยางพารา
ตำรวจตามรอยรถไปเนี่ยไปเจอนะครับพร้อมกับปืนแก๊ปเป็นปืนไทยประดิษฐ์
แล้วก็พาไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเอามาสอบสวนขยายผลสุดท้ายในแท็ก
มาทำแผนนะครับ จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าคืนวันเกิดเหตุ
นายวิทยาหรือว่านายแต๊ก แล้วก็เพื่อนที่เป็นชาวลาวอีกสองคน
นั่งอยู่ในกระท่อมในสวนยางพาราใกล้กับสวนยางพาราของนายธนงศักดิ์
แล้วมีการยิงปืนไทยประดิษฐ์ที่กระท่อมหนึ่งนัด
ซึ่งคาดว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะคิดว่ากลุ่มผู้ต้องหายิงขู่
โดยระหว่างที่ผู้ตายกำลังขับรถกระบะจะกลับบ้านไปเจอชายชาวลาวสองคน
ซึ่งเป็นเพื่อนของในแต๊กผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์สวนมาพอดี
นายธนงศักดิ์ก็เลยเอาปืนออกมายิงใส่ไปหนึ่งนัดลักษณะยิงขู่
จากนั้น เพื่อนของนายแต๊กสองคนก็เลยขี่จักรยานยนต์กลับไปหานายแต๊กที่กระท่อม
ผู้ต้องหาอ้างว่าหลังจากเพื่อนมาบอกว่าโดนนายธนงศักดิ์ไล่ยิง
ก็เลยขี่จักรยานยนต์มาดักรอนายธนงศักดิ์ที่จุดเกิดเหตุ
พอนายธนงศักดิ์เปิดประตูรถกระบะลงมาก็จะเข้าไปเคลียร์

บอกว่านายธนงศักดิ์ตอนนั้นเอาปืนเนี่ยตีเข้าที่ศอกด้านซ้ายของเขา
เขาก็เลยชักปืนออกมายิงใส่เข้าไปมันเข้าหน้าผากพอดี
นายธนงศักดิ์ก็เลยล้มลงเสียชีวิต
จากนั้นก็เลยเอาปืนเนี่ยไปใส่กะลอนน้ำมันโยนทิ้งน้ำแล้วก็หลบหนีไป
นี่ฮะคำบอกเล่าตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายวิทยาหรือว่าในแต๊กไปค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ที่บ่อน้ำห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไปเจอปืนไทยประดิษฐ์นะฮะปืนแก๊ปขนาดจุดสามแปด
นี่ฮะก็ตามคำที่ผู้ต้องหาสารภาพก็ไปเจอจริงนะครับ
แต๊กอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเนื่องจากที่ผ่านมาถูกผู้ตายยิงปืนขู่อยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว
แล้วพยายามจะยิงเพื่อนชาวลาวเขาอีกในวันเกิดเหตุก็เลยโกรธแค้น
ทีแรกตั้งใจจะมาเคลียร์แต่ผู้ตายมาทำร้ายเขาก่อนนะ
แล้วก็อ้างว่าตัวเขากับผู้ตายมีปัญหากันเนื่องจากผู้ตายไม่พอใจ
หาว่าเขาเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนของผู้ตายด้วย
เขาไอ้บ่นบ่นบ่นก็เรื่องไอ้ ว่าผมไปแย่งแฟนเขาอย่างเงี้ย อืมเขายิงขู่เรากี่ครั้ง โอ้ทุกวันนะครับผมวันไหนมากรีดยางมันก็ใช่วันนั้นแหละครับ ครับทุกชั่วโมงแล้วครับ เหรอ แล้ววันเกิดเหตุล่ะ มีปัญหาอะไรกันไหม ไม่มีครับผม
แต่ตั้งใจคือแค้นสุดแล้วใช่ไหมหรือยังไง ไม่ใช่ครับไม่ได้แค้นผมไม่ได้เสียใจอะไรหรอกครับผม ก็อยาก ก็แค่มาถามนะครับ ครับ ไปยิงน้องเขาก็ น้องเขาก็ขี่รถขึ้นไปดีๆอย่างเงี้ย มาเคลียร์ มาเคลียร์ว่าทำไมถึง แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยเพราะว่าคืนนั้นเขาอยู่คนเดียวเลยนะ
และอีกสองคนเพื่อนของผู้ต้องหาเนี่ยจะร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ

ทางคดีนะครับภูมิกับการสพเชียงกลมเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้ชี้จุดทำแผนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะนำตัวส่งฝากขังต่อไปนะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวปวีนาอายุสามสิบสามปี
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีไปขายลอตเตอรี่กับพ่อแม่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
แต่โควิดสิบเก้าอะค่ะลอตเตอรี่ที่ซื้อมาต้นทุนมันสูงขึ้น ขายไปก็ไม่คุ้มเหนื่อย ครับ
ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านช่วยกันกรีดยางพาราเพราะว่าได้เงินดีกว่า
วันหนึ่งก็สองพัน สามพันก็มีกำลังวางแผนจะปักหลักสร้างครอบครัวอยู่ที่บ้านเกิดของสามี
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมันพังทลายไปหมดเลย
ไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะโหดเยี่ยมแบบนี้ ถ้าทะเลาะกันก็คุยกันดี
ชกต่อยตามภาษาผู้ชายยังยังไม่ว่านะ แต่ทำไมเอากันถึงตายแบบนี้คือยิงแสกหน้าเลยอะค่ะ
ยิงใส่กลางหน้าผากเลยก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ